อาหารที่ขึ้นชื่อก็คงหนีไม่พ้นกิมจิผักกาดดองรสชาติเผ็ดกลมกล่อมที่หลายคนคงชื่นชอบ
แต่ตอนนี้เองประเทศเกาหลีใต้นะคะ ขาดแคลนผักกาดค่ะ
เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดแล้วก็มีฝนตกหนัก
จากสภาพอากาศนะคะที่แปรเปลี่ยนไปแล้วก็ป่วน
จนกระทั่งมีฝนตกหนักผิดปกติในเกาหลี
ทำให้ผลผลิตอย่างเช่นผักกาดดองขาดแคลนจนเกิดวิกฤตกิมจิ

ขณะนี้กำลังประสบปัญหาผลผลิตผักกัดขาวขาดแคลน
จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ
ซึ่งทำให้ราคาผักกัดขาวนั้นปรับตัวสูงขึ้น
จนทำให้บริษัทค่ะไม่สามารถที่จะสู้ราคาผักกาด
เพื่อนำมาผลิตกิมจิได้
โดยผู้ผลิตนะคะต้องมีการลดกำลังการผลิตจากเดิมวันละ สิบห้า ตัน

รวมทั้งนะคะมีการปรับราคากิมจิแบบขายส่งเพิ่มขึ้น
ถึง สองในสาม หรือเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ ห้าพัน วอน
ราว หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท
ด้านรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะกำลังหามาตรการในการช่วยเหลือ
เพื่อเป็นการเตรียมแผนในการสร้างศูนย์เก็บผักกาดขาวขนาดใหญ่
ถึง เก้าพันเก้าร้อย ตารางเมตร

ใช้งบประมาณราว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ซึ่งอาคารดังกล่าวนี้นะคะจะสามารถเก็บผักกาดขาวได้ถึง หนึ่งหมื่น ตัน
เพื่อให้เพียงพอต่อการผลิตกิมจิ
เมื่อปีที่ผ่านมานะคะเกาหลีใต้มีการส่งออกกิมจิเพิ่มขึ้น สิบ
ซึ่งคิดเป็นมูลค่าทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ

ชาวเกาหลีใต้หลายคนตอนนี้เขาบอกนะคะว่า
กังวลในเรื่องของปัญหาการขาดแคลนผักกาดขาว
ที่จะส่งผลกระทบต่อประเพณีกิมจิ หรือการร่วมทำกิจกรรมในการ
ลิตกิมจิค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกจ่ายให้ครอบครัวเพื่อนหรือว่าชุมชน ซึ่งก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป ใครที่คาดคิดนะคะในเรื่องของที่ว่า
ต้นตำรับอย่างเกาหลีเนี่ยที่เป็นต้นตำรับกิมจิ
เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นประเทศที่ขาดแคลนผักกาดขาว
จากสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนไปแบบนี้
ส่วนตลาดไทยนะคะกลับมาดูที่เมืองไทยกันบ้างค่ะ
ที่ตลาดผักในเมืองไทยเวลานี้นะคะผักหลายชนิดปลูกไม่ค่อยได้ผลผลิตที่ดี
ทำให้หลายพื้นที่นะคะที่ถูกน้ำท่วมหรือแม้กระทั่งเกษตรกรที่ปลูกไม่ได้
ราคาผักก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผักชีนะคะ
ซึ่งปลูกยากอยู่แล้วในช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ
ตลาดราคาสูงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท จนถึงขั้นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ส่วนผักกาดขาวที่ไทยก็ยังปรับสูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท
เฉลี่ยแล้วนะคะ ราคาพืชผักที่จะขายส่งในช่วงนี้
ทั้งในพื้นที่ตลาดไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานนครพนม
เชียงใหม่ลำพูนมาจนถึงหลายจังหวัดทางภาคกลาง
มีการปรับราคาที่สูงขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงเท่าตัวค่ะ
อีกทั้งผักบางชนิดนะคะคุณผู้ชมขาดแคลนมาก
เนื่องจากว่าฝนตกน้ำท่วมราคาสูงยอดซื้อก็จะลดลงแบบนี้นะคะ
บางคนบอกว่าจากซื้อ หนึ่ง กิโล ขอซื้อแค่ครึ่งกิโล
บางคนจะซื้อกรัมใหญ่ขอแบ่งซื้อเหลือเพียงครึ่งกรัมเท่านั้นนะคะ
จากวิกฤตกิมจิและก็ราคาผักในตลาดไทยนะคะ
ไปโลกร้องกันต่อที่ประเทศเวเนซุเอลาค่ะ
หลังจากประสบปัญหาในเรื่องของปรากฏการณ์ลานินญานะคะ
นี่คือสภาพความเสียหายค่ะคุณผู้ชมที่ประเทศเวเนซุเอลา
หลังจากที่เกิดดินโคลนถล่มอย่างรุนแรงในเมืองลาสเตเยลิอาสนะคะ
ในกรุงคารากัสประเทศเวเนซุเอลา
หลังจากปรากฏการณ์นี่คือลานินยาค่ะ
นี่คือเสียหายมากเป็นภาพมุมสูงนะคะ
จากฝนตกหนักแม่น้ำเอลปาโตทะลักล้นตลิ่งบ้านเรือนชาวบ้านที่อยู่บริเวณสองฝั่งอะค่ะ
ถูกน้ำท่วมเสียหาย สิ่งปลูกสร้างรถยนต์ถนนต้นไม้กระแสดินโคลนพัดถล่มพังเสียหายทั้งหมด
พบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สามสิบสี่ ศพ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่า หนึ่งพัน คนกำลังเร่งค้นหาผู้สูญหายอีก หกสิบ รายด้วยกันนะคะ
พร้อมทั้งมีการสั่งการให้ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรองรับประชาชนที่ได้รับผลพิบัติ
หรือว่าได้รับภัยจากธรรมชาติครั้งนี้นะคะ ก็เห็นใจแล้วก็หลายคนบอกว่าเมืองลาสเตเล
เป็นเมืองล่าสุดนะคะของประเทศเวเนซุเอลาที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วง
ปรากฏการณ์ลานิญานี่ก็คือเป็นเสียงร้องของโรคนะคะ
ที่ได้สะท้อนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยเองหรือว่าที่ต่างประเทศ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ